คุณผู้ชมพาไปดูที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบสองปี
ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วก็ไปสูงสักประมาณสิบเมตรค่ะ
กะว่าจะไปกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจพอได้รับแจ้งแล้วก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เกลี้ยกล่อมแล้วก็ใช้กระเช้าขึ้นไปรับตัวแบบนี้

ไม่ค่ะตัดสินใจกระโดดลงมาจากต้นมะพร้าว
ซึ่งความสูงสักประมาณสิบเมตรค่ะ
ล่าสุดอาการสาหัสเลยนะคะ

จุดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ
ก็พยายามที่จะเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ
คือคนก่อเหตุเป็นนุ่มใหญ่
ปีนต้นไปปีนขึ้นไปต้นมะพร้าวไป

ลักษณะตอนนั้นนะคือสวมเสื้อสีส้มท่อนล่างเปลือยเปล่าค่ะ
ไม่ได้ ใส่ทั้ง กางเกง ในแล้วก็กางเกงนอก ร้อย เหนื่อย แล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เจ้าตัวตอนนั้นมีอาการตื่นตระหนกเล็กน้อย
พอเห็นกู้ภัยมากันเยอะเลยทีเดียว
ไม่ยอมพูดไม่ยอมจาไม่ยอมบอกว่ามีปัญหาอะไร

จากนั้นกู้ภัยส่งรถกระเช้าขึ้นไปนะคะ
ไปรับตัวพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชายคนนี้
ลงมากับรถกระเช้าโดยดีแต่แต่แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
เพราะว่าชายคนนี้พยายามปีนขึ้นไปอีกค่ะ
ปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดทันใดนั่นเอง

คนดูเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะผู้ชายคนนี้คล้ายกับเหมือนว่าสะดุ้ง
แล้วหลังจากนั้นตัดสินใจปล่อยมือที่ตัวเองจับไว้กับต้นไม้แบบนี้ค่ะ

แล้วที่สุดแล้วร่างก็พุ่งตกลงมากระแทกหลังคาสังกษีของชาวบ้าน
จนร่างกระทะลุกับหลังคาอัดกับพื้นนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้ชายคนนี้ ชื่ออะไร
สาเหตุของการคิดสั้นเพราะอะไร
เพียงแต่ว่าพื้นเพเป็นชาวตลิ่งชันกรุงเทพมหานครอายุสี่สิบสองปี
ตอนนี้อาการสาหัสได้รับบาดเจ็บกระดูกขาเคลื่อน
ตามตัวมีรอยบาดจากสังกษี
รวมทั้งอวัยวะเพศต้นขาก็มีรอยถลอกจนหนังเปิดเลยนะคะ
กู้ภัยเองก็ต้องมีการช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวของผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลหนองบัวแดงแล้วเดี๋ยวต้องรอให้หายดีก่อน
ค่อยสอบถามที่มาที่ไปของการคิดสั้นในครั้งนี้ค่ะ